พิษณุโลกค่ะเขาบอกว่าข่าวนี้โรคจิตที่นี่แปลกไปเอากางเกงในมาแขวนหน้าห้องสาว
คือไม่รู้ของใครแหละแล้วไม่รู้ไปเอามาจากไหนแต่เอามาแขวนที่หน้าห้องสาว
ต้องการอะไร อ้าวตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ว่าเขาทำไปเพราะอะไร ให้ของขวัญเหรอ
เพราะยังจับกลุ่มตัวไม่ได้แต่ภาพกล้องวงจรปิดพาให้คุณผู้ชมดูนะคะ
ที่เป็นสามสาวนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ในจังหวัดพิษณุโลกเขาเดินเข้าไปแล้วนะ
เข้าไปในตัวอาคารแล้วเดี๋ยวสักพักค่ะผู้ก่อเหตุจะตามมาโอ้นี่มาแล้วมาแล้วตามมาแล้วค่ะ
เดินตามหลังมาเลยเนี่ยนะคะแล้วเขาก็เดินตามขึ้นไปบนบันได
ภาพมุมที่สองรับเลยค่ะเนี่ยเดินตามขึ้นไปบนบันไดเดินขึ้นไปแบบนี้แล้วเขารู้ด้วยนะ
สามคนนี้อยู่ที่ห้องไหน ห้องของสามคนนี้คือห้องด้านขวานี่เองนะคะ
มาแล้วมือซ้ายถือกางเกงในสีดำและเป็นลักษณะซักมาใหม่ด้วย
แล้วหลังจากนั้นเขาเอากางเกงในนี่แขวนไว้แล้วก็เคาะห้องสาวๆและหลังจากนั้น เขาวิ่งหนีไปค่ะ
น่าจะกลัวความผิดเนี่ยนะคะแต่คุณไม่ต้องกลัวนะคะ
จากคุณมีความผิดแล้วหน้าคุณยังปรากฏชัดในกล้องวงจรปิดนี่ด้วยนะคะ
คนที่เขาเป็นผู้เสียหายตอนนี้ถือว่าเป็นผู้เสียหายก็คือสาวทั้งสามคนนี้นะคะ
เอาเรื่องนี้มาแชร์ไว้นะคะเอามาโพสต์ไว้ในกลุ่มพิศนุโลกบ้านเราค่ะ
เขาก็เล่าให้ฟังเถอะกับเพื่อนเนี่ยไปกินโจ๊กมาตอนเที่ยงคืนกินกลับมาแล้วก็กลับมาที่ห้อง
หลังจากนั้นคุยกันอยู่ได้ยินเสียงคนเคาะห้องเปิดม่านออกมาดูนิดนึงค่ะ
เจอผู้ชายคนนี้แหละยืนอยู่ที่หน้าห้องเธอก็ถามนะหน้ามันไม่คุ้นไง
เธอก็เลยถามใครคะใครคะถามแบบนี้สองครั้งไม่ตอบฮะ
เธอก็เริ่มใจคอไม่ดีแล้วไม่รู้จะถูกอะไรบ้างไม่รู้จะโดนอะไรบ้างนะคะ
ก็เลยตัดสินใจกับเพื่อนสามคนเปิดประตูออกไปเอ้าวิ่งหนีหายไปแล้ว
สิ่งที่เหลืออยู่คือกางเกงในผู้หญิงค่ะที่ยังเปียกอยู่เลย
แขวนอยู่ที่ลูกบิดหน้าประตูนะคะกลัวสิคะทีนี้โทรแจ้งตำรวจนะคะ
แล้วก็เอาเรื่องนี้มาโพสต์ค่ะหลังจากที่เธอโพสต์ออกไปนะคะ
มีคนเข้ามาโพสต์ให้ข้อมูลด้วยเจอเหมือนกันเลยจ้า
มีผู้หญิงคนอื่นในพื้นที่เจอเหมือนกันเลยจ้า
ยังไง เอากางเกงในมาแขวนไว้ที่ลูกบิดหน้าห้องอะ
มีแบบนี้หลายกรณีแล้วนะนอกจากนี้ผู้เสียหายยังมีคน
ผู้เสียหายอีกคนนึงนะเขาก็เล่าให้ฟังว่า
อยู่บ้านแถวเดียวกันเลยค่ะอยู่หอพักแถวเดียวกันเลยค่ะ
ตอนตีหนึ่งตอนที่อาบน้ำอยู่มีคนปีนมาและมาแอบดู
อกจากนี้ส่งเสียงคลางฮือเข้ามาด้วย
คุณตำรวจจัดการให้หน่อยนะน่าจะไปก่อเหตุ
หลายคนหลายห้องหลายพื้นที่นะผู้ชายคนนี้
จับไปครั้งให้ตำรวจฟังหน่อยก็แล้วกันนะคะเอา